ดูความคืบหน้านะคะการหายตัวไปของน้องอ้ำเด็กชายอายุห้าขวบนะคะ
หลังจากที่ออกไปดูรถแบ็คโฮลขุดสระใกล้บ้าน

พยานบอกว่าถูกรถแบ็คโฮเวียงที่ตักดินมาโดนน้องอ้ำ
และหลังจากนั้นน้องอ้ำตกลงไปในสระนะคะ
แล้วรถแบ็คโฮก็ขุดน้องอ้ำฝังไว้ในบริเวณนั้น
ตอนนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่พยายามทำอยู่ก็คือเริ่มแต่เมื่อวานนะคะ
สูบน้ำออกจากสระวงแห่งนี้นะคะ
เพื่อที่จะให้ถึงจุดที่น้องมีการพยานไปชี้ว่าน้องอยู่ตรงนี้
หลังจากนั้นจะเอาดินตรงจุดนี้ไปให้นักธรณีวิทยานะคะ
วิเคราะห์ดูว่ามีเศษซากของมนุษย์ติดอยู่ในดินหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ของอบจขอนแก่นเร่งเดินหน้าสูบน้ำออกจากสระวง
ในบ้านหัวขัวหมู่ที่เจ็ดตำบลเปือยน้อยอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เป็นการพยายามหาหลักฐานนะคะและชิ้นส่วนของเด็กชาย
ธนวัฒน์แก้วตาหรือว่าน้องอ้ำอายุห้าขวบในขณะที่หายตัวไป
ก็คือ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะที่ไปดูรถแบ็คโฮขุดสระบริเวณนี้กับเพื่อนๆนะคะ
จากการให้ปากคำของเด็กชายวัยสี่ขวบในขณะนั้นที่ไปดูรถแบ็คโฮลด้วยกัน
ยืนยันว่าเห็นรถแบ็คโฮเหวี่ยงที่ขุดดินมาถูกศีรษะน้องอ้ำจนเลือดอาบ
แล้วน้องอ้ำก็พลัดตกหลบไปในหลุมแล้วก็ถูกดินฝังกลบเอาไว้ในสระ
หลังจากที่ไปชี้จุดเสร็จเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็เอาทงแดงไปปักไว้นะคะ
ในจุดที่พยานบอกว่าเห็นน้องอ้ำเนี่ยครั้งสุดท้ายก็คือจุดที่น้องตกลงไปในสระ
สูบน้ำออกจากสระจนแห้งแล้วจะถึงขั้นตอนเริ่มขุดดินเพื่อหาหลักฐาน
ซึ่งตลอดทั้งวันมีชาวบ้านเดินทางมาดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่อยากให้เจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนของน้องอ้ำตามคำให้การของพยานนะคะ
จากประโยชน์ทางคดีแล้วสิ่งที่ชาวบ้านเขาบอกก็คืออยากจะให้ครอบครัวของน้องอ้ำน่ะ
นำชิ้นส่วนนี้ไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ
หนึ่งในพยานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือนางละเอียดสายจันดีอายุห้าสิบห้าขออภัยนะคะห้าสิบสามปีค่ะ
เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดในตลาดสดเทศบาลเปยน้อย
ที่เป็นพยานเนี่ยเพราะว่าช่วงเย็นของวันเกิดเหตุ
เธอเล่าว่าน้องอ้ำเดินมาซื้อลูกชิ้นกับน้ำหวานที่ร้านยี่สิบบาท
เธอก็เลยแถมข้าวโพดคลุกเนยไปให้หนึ่งแก้วนะคะ
ซึ่งน้องอ้ำบอกว่าจะเอาไปนั่งกิน
ในขณะที่ดูรถแบ็คโฮลขุดสระวงหลังจากนั้นก็วิ่งหนีไปกับเพื่อนเลยค่ะ
ต่อมาสองทุ่มคนขายลูกชิ้นทอดคนนี้นะคะ
เห็นยายของน้องอ้ำออกมาตามหาหลานชายที่หายตัวไปชาวบ้าน
ก็เลยช่วยกันตามหาแต่ว่าก็ไม่พบนะคะ
มีกระแสข่าวว่าน้องอ้ำเสียชีวิตไปแล้ว
เอาฟังเสียงพยานคนนี้หน่อยค่ะ
วันที่เขาหายไปวันนั้นเขาก็มานี่ตอนประมาณหกโมง
วันที่เขาหายไปตอนคืนที่เขาหายไป ค่ะ

คือเหมือนกับว่าเขาจะขุด เอ่อเอาดินในสระขึ้นมาหา
ชิ้นส่วนของน้องอ้ำอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือเป็นอะไร

ก็น่าจะเพราะว่า
เด็กเขาก็บอกว่ารถแมคโครตีเขาอะ
แต่ในเมื่อมาหาหาครั้งหนึ่งแล้วมันไม่เห็นก็

บ้านเขาก็ยายเขาก็อยู่ติดกันสงสารเขา
ตัวเราเองเราคิดว่าน่าจะเจอ น่าจะ
เพราะว่าเขาเขาคงยังไม่มีชีวิตหรอก

ตีลงตรงนั้นเลย ค่ะ

จากไปพูดคุยกับแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดรายนี้

ไปคุยกับพยานปากสำคัญ
ก็คือเด็กชายอายุสี่ขวบในขณะนั้น
ในขณะที่น้องอ้ำหายตัวไปก็คือเป็นเพื่อนของน้องอ้ำเนี่ยนะคะ
เป็นพยานเพียงคนเดียวที่อยู่กับน้องอ้ำเป็นคนสุดท้าย

แต่ปรากฏว่าน้องไม่อยู่นะคะตอนนี้น้องเจ็ดขวบแล้วนะคะ
ตอนนี้น้องไม่อยู่เพราะไปอยู่กับพ่ออีกหมู่บ้านหนึ่ง
ก็เลยได้ไปคุยนะคะกับคุณย่าของน้องคนนี้
ก็คือนางน้อยนินชัยอายุห้าสิบปี
คุณย่าเปิดเผยว่าหลังจากน้องอ้ำหายตัวไป
หลานชายซึ่งตอนนั้นอายุสี่ขวบไปโรงเรียน
แล้วก็ไปบอกกับเพื่อนว่าน้องอ้ำเนี่ยจะไม่ได้มาโรงเรียนอีกแล้วนะ
เพราะว่าถูกรถแบ็คโฮลเหวี่ยงที่ตักดินใส่ศีรษะ

คนที่มาบอกคุณย่ามาบอกครอบครัวก็คือคุณครู
เพราะว่าคุณครูได้ยินจากเด็กอีกทีนะคะว่า
น้องคนนี้บอกว่าน้องอ้ำจะไม่มาโรงเรียนอีกแล้ว
ซึ่งหลานชายยืนยันว่าหลังน้องอ้ำตกลงไปในหลุม
มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
ด้วยความกลัวก็เลยรีบวิ่งหนีกลับบ้านนะคะ
ฟังเสียงคุณย่าของพยานปากสำคัญนี้หน่อยค่ะ ก็ร้านก็บอกว่าแต่ว่าน้องอ่ำมันตายแล้วเท่านั้นเอง ก็บอกว่าตาย ตายอยู่หมองใดยังใดแม่ เขาก็บอกว่าตายรถรถแมคโครเวียงมาเพราะว่าเขาอาจจะเห็นงาน
กลางคืนเขาอาจจะไม่เห็น อาจจะอยู่ข้างหลัง อาจจะมือแมคโครอาจจะเวียงกลับมาเห็นจ้ะ เหตุการณ์เด็กๆมันเว้า ทุกมื้อนี้น้องยังจำได้อยู่บ่จ้ะเหตุการณ์ต่าง น้องกุ้งนี่คงสิมันก็สิฝังใจมันมันจำได้ทุกอย่างอะจ้ะ ๆอืม
ญาติของน้องคนนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุตำรวจสพเปยน้อย
และเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายมาสอบปากคำที่บ้าน

มาสามปียืนยันคำให้การเหมือนเดิมค่ะ
ซึ่งทุกครั้งที่มีการสอบปากคำ
หลานชายจะมีอาการหวาดภาวะ
โดยครอบครัวเชื่อว่าก็เป็นเรื่องจริงแหละ
น้องเขาพูดไปทั้งหมดให้การกับตำรวจไปทั้งหมด
เพราะเด็กไม่น่าจะสร้างเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายใครได้นะคะ
ขอให้เจอหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับน้องอ้ำ
โดยเร็ววันเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไปมันเกี่ยวกับเรื่องของคดีแล้ว
ก็คือครอบครัวจะได้นำชิ้นส่วนของน้องอ้ำ
ส่วนหนึ่งของศพไปทำบุญไปบำเพ็ญกุศลนะคะ